ไปดูสับปะเลอมาหรือยังล่ะ
ไปดูมาหรือยังหนังเขาโอ้โห
ทะยานเข้าสู่ห้าร้อยล้านแล้วครับ

เดี๋ยวนายกรัฐมนตรีจะมีคุณอุ้งอิ๊งด้วยนะครับ

เขาจะไปดูหนังกันใช่ใช่นี่แหละครับ

ภาพยนตร์เรื่องสับปะเรอนะครับ
ที่ทำรายได้ห้าร้อยล้านบาทแล้ว
ตอนนี้ติดเทรนด์เอ็กซ์นะครับอันดับหนึ่ง

จนติดอันดับสองภาพยนตร์สูงสุดในประเทศไทย
ก็ทำให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ในฐานะคณะกรรมการยุทธศาสตร์

ที่สยามภารกรวันพรุ่งนี้ครับคุณผู้ชมครับ
รอบเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
จะมีนางสาวแพทองทานชินวัฒน์
ไปด้วยในฐานะรองประธานคณะกรรมการ
แต่ด้วยในในความที่ยินดีกับหนังสับปะเลอนี้เนี่ย
ไอ้มิจฉาชีพเนี่ยนะ

บอกว่าเป็นโมเดลลิ่งจะคัดเลือกนักแสดงของบริษัทไทยบ้านเนี่ยที่เขากำลังดังเนี่ย
คุยลามกดอมไปคุยลามกไปชวนมีเซ็กแลกกับการเข้าวงการ
ระวังนะน้องสาวนะเด็กนะเพิ่งโตมาเนี่ย

ชั้นปีที่สองของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานี
เอาข้อความแชทที่ผู้ชายที่อ้างว่าเป็นโมเดลลิ่ง
จะเลือกเข้าบริษัทไทยบ้านเนี่ยทักมาคุย
ตุลาคมนางสาวเอเข้าไปหางานในกลุ่มเฟซบุ๊ก

กระทั่งผู้ชายคนเก่าติดต่อบอก
สนใจใช่ไหมสนใจอย่างนั้นเดี๋ยวเข้ากลุ่มไลน์นะ

แล้วก็มีการพูดคุยส่อส่อไปทางอนาจารย์
ก็มีการชวนไปแคสต์งานหรือไปไปทดสอบบทนั่นแหละคุณผู้ชมนะ
พอผู้เสียหายบอกอ๋อโอเคโอเคไปได้นะคะ
แม่น้องนี่ก็ไหวพลิบดีแต่หนูจะพาพ่อไปด้วยนะ
โอ้โหในไลน์ลุมด่ากันซะนะครับ

เฟซบุ๊กนั้น แล้วก็หนูก็มีการ
แล้วก็มีการเขามีการแจ้งในแชทเขาอะค่ะว่า
เขาทำธุรกิจขาวเทาดำซึ่งก็ไม่รู้ว่าในที่นี้ขาวเทาดำในที่นี้คืออะไร
หนูก็เลยบอกว่าถ้าสมมุติว่าหนูจะไปเจอโมเดลลิ่งคนนี้
หรือว่าจะไปทำงานเนี่ยหนูขอพาพ่อไปด้วยนะ
ทีนี้ก็มีคนมารุมด่าหนูใหญ่เลยไม่รู้ใครเป็นใครทั้งทั้งนายคนนั้น
แล้วก็ทั้งมีผู้หญิงมารุมด่าว่า
โตจนหมาเรียตูดไม่ถึงแล้วมึงยังต้องให้พ่อไปด้วยให้พ่อไปด้วยอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเขาก็เตะหนูออกจากกลุ่ม
แล้วก็ไปโพสต์ประจานว่าอย่ารับเด็กคนนี้เข้าทำงาน
ใน Open Chat ที่มีคนอยู่ประมาณพันกว่าคน
ตอนแรกก็ผิดหวังก็หนักอยู่แล้วตอนนี้เธอโกรธเสียงสั่นเลยเห็นไหม
ต่อมานางสาวเอไปแจ้งความกับตำรวจสนสุธิศาลครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม
แล้วก็มาโพสต์เตือนในเฟซบุ๊กโอ้โหคุณผู้ชมมีคนแจ้งเบาะแสมาบอกว่า
มีเด็กหญิงอายุสิบเอ็ดขวบ ถูกผู้ชายคนดังกล่าวกระทำอนาจาร
แต่ไม่กล้าแจ้งตำรวจครับนอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่าวันที่ยี่สิบหกตุลาคมนี้
เยาวชนอายุสิบเจ็ดปีแล้วก็เยาวชนอีกสี่คนมีการนัดกัน
วันพฤหัสเนี่ยมีการนัดกันกับผู้ชายคนดังกล่าวที่ห้างแห่งหนึ่ง
ซึ่งนางสาวเอกลัวเหลือเกินว่าเยาวชนจะตกเป็นเหยื่อ
ถ้าหนูฟังข่าวนี้แล้วหนูเป็นคนที่จะต้องไปเจอผู้ชายคนนี้
เบิร์ตบอกเลยว่าอย่าไปอย่าไปนะนี่แหละ
แล้วเธอก็ยังกังวลอีกว่านางสาวเอ๊แล้วมีคนตกเป็นเหยื่อแบบนี้อีกเยอะหรือเปล่า
เรียกร้องให้ตำรวจจับตัวผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
ด้านนายอวิรุธอัคบุตรนะทีมงานนะครับทีมบริหารของบริษัทไทยบ้านสตูดิโอบอกว่า
มันอาศัยความดังของหนังของบริษัทเขาเนี่ยนะไปหลอกนะระวังนะน้องนะ